ดูผู้ชายคนนี้มาแบบเต็มระบบ

หนึ่งเลยคือไปถึงร้านอาหารบ่ายโมงแล้วนะ

แต่ว่าเครื่องดื่มที่ว่าเนี่ยคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

โวยวายโวยวายอ้างตัวด้วยนะว่าเป็นทหารนะ
หลังจากนั้นพอเช็คบินอ้าวไม่จ่ายอีก
ไม่จ่ายอีกบอกไม่มีตังค์เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่าย
หลังจากนั้นตำรวจมาจะขับชนตำรวจอีกฮะ
พี่พี่เมาแล้วพี่จอดรถด้วยพี่ พี่เมาแล้วพี่

นี่ขนาดมาดักข้างหน้าแล้วนะ ค่ะ
เขาก็ถอยถอยถอย ไปไง
แล้วก็จะไปต่อจะไปให้ได้ตำรวจก็เคาะรถแล้วฮะ
บอกให้ลงมาแต่เขาก็ไม่ฟังเนี่ย

ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ผู้ชายคนนี้ดูวัยน่าจะกลางคน

แต่ก็ยังไม่ยอมครับทำท่าจะชนตำรวจซะด้วย

ผู้ชายคนนี้อย่างที่บอกคือมาบ่ายโมงมาที่ร้านปุ๊บ
บีบแตรเรียกพนักงานให้มารับรถด้วย
อ้างตัวว่าผมทหารยศใหญ่นะเว้ยเฮ้ย
หลังจากนั้นก็ให้พนักงานพาไปนั่งที่โต๊ะ
เขาสั่งเบียร์มาดื่มสองขวดครับ
แล้วโอ้โหนั่งในร้านตอนบ่ายแต่ร้องเพลงเสียงดังเลยนะ

โต๊ะอื่นก็มีลูกค้าคุณผู้ชมฮะ
โต๊ะอื่นเขาก็เริ่มหันมามองแล้ว

ลูกค้ารายนี้สั่งเบียร์เพิ่มไม่หยุดเลยอะ
แต่ร้านขายได้ถึงแค่บ่ายสองโมงไง

ผู้ชายคนนี้โวยวายครับบอกไม่ไม่ขายอะจะกินต่อ
ทางร้านก็แจ้งตำรวจมาคุมสถานการณ์ครับ
ผู้ชายก็จะขึ้นไปขึ้นรถนะ

รวมแล้วสองร้อยห้าสิบบาทเขาอ้างบอกไม่มีตังค์อะ

สุดท้ายก็เป็นดังภาพนี้คือตำรวจเข้ามาห้าม

ร้านก็เอาไปโพสต์ในเพจกลุ่มคนเมืองกาญจน์

รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วครับ
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะติดตามมา

แล้วก็ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานต่อไปด้วยครับ